ร้องได้

เป็นผู้ให้รับใช้คนดี
สร้างสรรค์ไมตรี
กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหาย
สองเราร่วมใจกันก่อ
ดอกรักจะบานชูช่อ
วันและคืนสดชื่นสุขสม โอ้ยคำเนี่ย
ชัดคำโอ้โหสุดยอด นี่ขนาดแค่ว่าได้ยินผ่าน
ผ่านใช่ไม่เคยร้องจริง นะครับ โอ้โห ปี ผ่านผ่านจริงเหรอ?
ก็มีซ้อมอยู่ที่บ้านนิดหน่อย

จะออกเหมือนกับว่าซ้อมมาอย่างดี
ตลอดเวลา ต้องเอาอารมณ์ไปด้วย
เราถึงจะมีความสุข นะครับ
ถูกต้องนะครับการทำอาชีพนี้
อาชีพวงการ นักแสดงหรือว่า สายบันเทิง
บันเทิงเนี่ยเราต้องทำจากใจ
ทีนี้ต้องมาดูกันว่าอัคระชัดเจนแล้วถูกทุกคำไหม
ถ้าถูกทุกคำรับแน่นอนสองหมื่นรออยู่ค่ะ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องปีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องปีร้อง

ความกดดันอยู่ภายในใจนะคะคือไม่เคย
ร้องมาก่อนแล้วเสี่ยงเอาเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วทำได้ ตัวสั่นเลยนะฮะก่อนจะ
น้องจะบอกว่าหนาวก็ตามนะคะรับแล้วสองหมื่น สองหมื่นบาท จากเพลงของคุณกุ้งสุธิราชนะครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ค่ะเป็นยังไงครับปีครับโล่งอีกแล้ว โล่งเลย
ไม่เคยร้องเลย แล้วร้องได้ถูกต้องหมด ไม่เคย

ตอนนี้ความรู้สึกของปีเป็นยังไงบ้าง?

ได้ตังค์สองหมื่นด้วย คุณพ่อณตอนนี้เดือนเดือนหนึ่ง ครับ

ไม่แน่นอนเลยครับ บางครั้งต้องบอกว่า
ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ค่าน้ำมันจะไปจะไปเป็นทุนเติมน้ำมันไปเล่นอย่างนี้
ปีเงินที่เก็บไว้เนี่ยกระปุกเหรียญบาทเหรียญห้า
ยี่สิบห้าสิบร้อยหนึ่ง
บอกปีพ่อขอเอาไปเติมน้ำมันเอาไปจ่ายค่าไฟก่อนได้ไหม
เขาบอกเอาไปเถอะพ่อ เดี๋ยวเราหากันเอาใหม่
เพราะเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องใช้ด้วยกันกินด้วยกัน
เจ็บเนอะ ไม่ได้อยากได้หรอกแต่มันไม่มีอะ
เล่นลิเกกว่าจะถึงบ้านบางวันดึกสุดกี่โมงอะ

ที่ลำลูกกาอย่างนี้เที่ยงคืนเลิกกว่าจะเก็บของขึ้นรถเลยรถ
ตีหนึ่งครึ่งตีสองออกเดินทางกลับนครสวรรค์

ตีห้าแล้วเขาต้องไปโรงเรียนกี่โมง?

ก็นอนในรถไปได้สามสี่ชั่วโมง
อย่างนี้การเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
เกรดการเรียนเป็นยังไงคุณพ่อ

ปีจะเป็นคนทำกิจกรรมให้โรงเรียนทุกอย่างค่ะ

หมายถึงว่า เขามีสวดมนต์

เขาร้องเพลงปีก็ต้องนำทุกอย่างค่ะ

หลับอดนอนเรียนไปด้วย

แล้วก็รักษาคนที่
ไม่มีเงินที่จะมาจ่าย
ประมาณนั้นครับ ใช่ คนไข้อนาถานะ

เห็นอย่างเช่นเห็นคนแก่อยู่ข้างถนน

ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหายากแล้วก็

พ่อปุ้มคุณแม่วันดีที่มีลูกชายดีแบบนี้นะครับ
มีความกระตันอยู่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยนะครับ
แล้วก็รู้จักทำมาหากินรู้จักทำงานทำการ นะครับ

ขอให้ได้เงินมากจากรายการของเรา

เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังอินโทรเพลงที่สามกันมูลค่า สี่หมื่น บาท
ดูซิว่าจะออกมาเป็นเพลงอะไรพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ

เป็นลูกทุ่งขนาดแท้

เพลงนี้รู้จักไหมคะ

คุณลุงเกษมคมสรร
เพลงนี้เคยร้องหรือเคยได้ยินบ้างไหมคะ
ไม่เคยร้องจริงจังแล้วก็ที่เวทีลิเกก็ไม่มีใครร้องเหมือนกัน

หนักกว่าเพลงที่แล้วหนักกว่าเพลงที่แล้ว

ตัวช่วยมีสามตัว
ร้องผิดสองหมื่นเหลือหนึ่งหมื่น

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด

ตลอดทั้งการแข่งขันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ

ในเพลงที่สามนะฮะน้องปี

ตัวช่วยแผ่นที่สี่นะครับก็คือ

จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้

ตัวช่วยเมื่อสักครู่นี้ไม่เป็นผลควรจะต้อง

หมด ก็ต้องทำก็ต้องใช้นะครับ เลือกไปแล้วแผ่นที่สี่
นอกนั้นเลือกได้หมดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก

เลขหนึ่งนัมเบอร์วันน่าจะเป็นเลขนำโชคหรือเปล่า
นะครับมาดูกันตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งก็คือ

คุ้มค่า คุ้มค่าไหม คุ้มครับ คุ้มครับ

แบบนี้รับเลยค่ะสี่หมื่น

ณตอนนี้เนี่ยทำได้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย
เอาเงินสี่หมื่นไปทำอะไรได้มั่งณตอนนี้เรามีแล้ว
ก็จะไปใช้หนี้แล้วก็ไปซ่อมรถครับ ซ่อมรถของพ่อเพราะว่าเป็นที่ปั๊มที่พ่อเขาบอก ซ่อมรถ
คือรถเนี่ยมันเป็นเครื่องมือหากินนะนอกจากชุดลิเกนอกจากอะไรเนี่ยรถนี่คือเครื่องมือหากิน
เพราะฉะนั้นต้องซ่อมมันเพราะเราจะต้องใช้เดินทางไปมาไปมาเนี่ยอันนี้คิดถูกแล้ว เราอยู่ในนั้นน่ะเขาต้องปกป้องเรา
ทำอะไรบ้างนะซ่อมรถ ใช้หนี้เป็นบางส่วน มันไม่พอหรอกมันต้องเอาอีกสักเพลง อีก เพลงหนึ่ง เพลงหน้าหก หมื่น ซ่อมรถแล้วก็ใช้หนี้เป็นบางส่วน ครับนะ จริงจริงครับครับ
นั่นก็คือเพลงที่สี่เลยนะครับเพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาท นะครับเรามาต่อกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ ค่ะ

แล้วเขายังมีรายการต่อจากเราอีกด้วย

รู้จัก รู้ เจ้าของเพลงรู้จัก

ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลังจากวันนี้เขาจะรู้จักเรา

จำเป็นจะต้องถึงขั้นใช้ตัวช่วยไหม
ไม่น่าครับ ไม่น่าไม่น่า

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด

มา มา เอาให้ได้
เอาล่ะรวบรวมสมาธิให้ดี

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลงมาครับลุยครับ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง
กระทงเจ้านั้น ลงไป
มือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่ลงทาง
ลอยคว้างหาทางไม่เจอ
ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็กังวลไม่หาย
เฝ้าคิดกลุ่มในหัวใจ กลัวใครเข้ามาแย่งเธอ
กลัวพี่กับน้องแยกทางหากัน
ไม่เจอ กลัวใครเข้ามาพรากเธอ
เหมือนดังกระทงลง ทาง
ลางร้ายวันลอยกระทง
บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเราอับปาง
เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีใหม่สมใจ
มุ่งหวัง พี่เหมือนกระทงลงทาง
อ้างว้างหัวใจลอยวน
เห็นเดือนสิบสองพี่ลงกระทงเดียวได้
ปีนี้ไม่มีหวานใจ เคียงกายเหมือนใครหลายคน
กระทงอ้างวาง ลงไปกับสาย
น้ำวนเปรียบความรักพี่มืดมน
หาคนร่วมทางไม่มี
ร้องได้ให้ล้าน